ดูกันต่อข่าวนี้นะคะต้องบอกว่านี่แทบจะไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งแล้วนะคะ
นี่แทบจะเป็นนางรำยืนหนึ่งงานบวงสวงไปแล้วนะคะ
สำหรับสองสาวลูกพญานาคค่ะลูกสาวพญานาคตัวจริงนะคะลาล่าธัญญาค่ะ
ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ไปร่วมงานบวงสรวงที่จังหวัดสุโขทัย
คุณผู้ชมงานนี้ชาวบ้านมาแห่มามุงกันแน่น

ไปร่วมพิธีพุทธาพิเศษเหรียญพระอาจารย์หมู
คุณผู้ชมพระอาจารย์หมูนี่ดังมากที่สุโขทัยนะคะ

องค์ปู่องค์ย่าพญานาคตามความเชื่อของเธอนี่แหละค่ะ

ชมความอ่อนช้อยสวยงามของทั้งคู่เนี่ยค่ะ
ดูสวยขึ้น นับพันคนนะคะ
และสำหรับพิธีวันนี้นะคะต้องเรียกว่าเป็นงานแรกของน้องธัญญา

หลังจากที่เธอไปทำศัยกรรมจมูกมา
แล้วก็เริ่มเข้าที่ค่ะที่เธอดึงพลาสติกที่แบบดามจมูกออกเลยนะ
แล้วก็มารำคุณผู้ชมคือแบบสวยแล้วหลายคนก็ทักบอกว่า
เฮ้ยธัญญาหน้าเธอเปลี่ยนไปจริงเลยค่ะ
และสำหรับงานบุญใหญ่นี้นะคะก็คุณธัญญาราราชเนี่ยไปร่วมนะคะ
ก็มีหนุ่มเบิ้ลปฐุมราชนะคะคือไปร่วมพิธีด้วย

คือไปร่วมบุญกันครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากนะคะ
ซึ่งคุณเบิ้ลเนี่ยเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อหมูนะคะ
เจ้าอาวาสเหมือนเหมือนกันค่ะงานสำคัญแบบนี้ก็ไม่พลาดนะคะ
เพราะว่าพิธีพุทธาพิเศษเนี่ยมีสองเกจิดังโอ้โหพูดชื่อปั้งเลย
หลวงพ่อแป๊ะคุณผู้ชมแล้วก็พระอาจารย์แจ้นี่ดังมากนะไปร่วมพิธีด้วยค่ะลาล่านะคะก็ไลฟ์เล่าให้แฟนๆฟังด้วยนะคะ
ว่าก่อนเริ่มพิธีเนี่ยฝนตกปล่อยมานะคุณผู้ชม
ฟ้าฝนมืดครึ้มเลยค่ะแต่พอถึงเวลาที่ทั้งคู่ต้องรำค่ะ
ก็ด้วยความเชื่อนะคะก้มกราบแนบพื้นเลยค่ะ
ก้มกราบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณดังกล่าวให้ฝนหยุด
คุณผู้ชมคะดูสิคะด้วยความสวยด้วยความเชื่อค่ะ
ปรากฏว่าฝนที่ตกลงมาตลอดหยุดจริง

คุณลาล่าเชื่อนะคะว่าบารมีปู่ย่านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นแหละค่ะ
โดนบันดาลให้งานทุกอย่างมันลุล่วงผ่านไปด้วยดีค่ะ
แล้วก็มีตัวเลขหลังงานด้วยคุณผู้ชม
มีตัวเลขหลังงานบุญมาฝากแฟนด้วย

คุณลาล่าชอบตัวเลขไหนจัดไปเลยค่ะ
ชอบหกแล้วก็ฟันไปเลยวุ้โคตรอยากแถมเลยห้าหกแปดหกห้าหกกับแปดหกตัวเนี้ย ค่ะจริงๆนะคะมีหลายตัวเลขมากนะคะ
คงจะยังไม่ตื่นนะคะแต่ว่าคือเขามีกลุ่มของเขาเนี่ยแหละค่ะ
ก็แบบบอกเก่าเล่าสิบกันไปนะคะแต่ว่าก็เป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชม

หลากหลายที่นะคะแต่ละที่ก็มีแบบเกจิดังเต็มไปหมดเลย
แต่เมื่อกี้พี่ลาล่าแอบกระซิบห้าหก
เมื่อวานนี้เราอ่านข่าวพี่แคนดี้พี่แคนดี้บอกว่าบ้านเลขที่พี่แคนดี้ก็ห้าหกเหมือนกัน
จำดีนะคุณพลอยเนี่ย จดไว้
ไม่ได้จำแต่จดค่ะคุณผู้ชม